ไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกัน

ขอพูดคำนี้อีกสักครั้งหนึ่งกันแล้วกันนะคะ
ปีใหม่อาจจะเป็นปีหนึ่งที่หลายๆคนบอกว่า
แหมความสุขยังไม่ค่อยได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเลย
เพราะว่ามีโอมิครอนมาดับความฝันมาดับความสุขซะก่อน

ปีที่ผ่านมาหนักหนากว่านี้เรายังรอดเลย

แต่ก่อนได้ยินแต่คำว่าใจดีสู้เสือเนาะ
ตอนนี้ต้องใจเย็นค่อยเป็นค่อยไป
ดูแลตัวเองอย่างดีที่สุดและเราจะรอดไปด้วยกันนะคะ
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนะคะ
พื้นที่เดิมที่ยังเปิดรับอยู่จะกี่ปีกี่ปีก็ตาม
มีความสุขก็มาเล่ามีความเศร้าก็มาฟ้อง

อยากได้คำปลอบหรืออยากได้คำตอบ
เจอกันที่นี่ทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะคะ

ซึ่งต้องบอกว่าคำถามนี้เป็นคำถามที่อาจจะเกิดขึ้นซ้ำๆ
ความสัมพันธ์ที่เราเรียกกันสั้น
ง่ายว่าแม่ผัวลูกสะใภ้

ความราบรื่นที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคู่

เริ่มต้นอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
นานไปความสัมพันธ์กลับดีขึ้นเรื่อย

ที่คุณแม่สามีเริ่มจะรักลูกสะพ้ายมากกว่าลูกชาย

ขอแค่รอไหวและสู้ต่อไปด้วยความใจเย็น
เรามาดูคำถามของน้องคนนี้กันนะคะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะหนูชื่อเปา
อายุ สามสิบห้า ปีแล้ว แต่งงานแล้วก็มีลูกแล้วด้วย
ตอนนี้เปามีเรื่องอยากระบายให้ฟัง

สอง โอ้สามีอายุมากกว่าสิบสามปี
ตั้งแต่เราคบกันพี่เขาก็คอย support ในเรื่องของเงิน
ส่งเสียมาตลอดจนกระทั่งเราได้ทำงาน

แต่เขาก็ไม่ได้มาอยู่กับเปาเป็นประจำนะคะ
เพราะว่าบ้านเขาเป็นครอบครัวคนจีน

เขาเคยถามเปาว่าถ้าแต่งงานแล้วเนี่ย
เปาจะย้ายมาอยู่กับครอบครัวเขาได้ไหม

เปาคงอึดอัดมากเพราะเปาอยู่คนเดียวมาตลอด
นิสัยเราก็เงียบๆไม่ชอบความวุ่นวาย

เขาจะซื้อบ้านแล้วก็แยกครอบครัวออกมาอยู่กับเปา
จนกระทั่งตั้งท้องลูกคนแรก
เขาก็ขอให้เปล่าย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านเขา
นั่นแหละค่ะจุดเริ่มต้นของปัญหาในชีวิต
ตั้งแต่ท้องสามีให้เปาออกจากงาน

แต่เปาไม่เคยรู้สึกสบายใจสักวัน
เข้าใจค่ะ สบายกายเรื่องหนึ่ง สบายใจก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะ
เพราะตั้งแต่เราเข้าไปอยู่กับครอบครัวเขา
รู้สึกไม่ชินกับการอยู่กับคนเยอะ

ไม่ว่าเราจะทำอะไรคุณแม่เขาจะคอยพูด
บอกให้เราทำแบบนั้นทำแบบนี้กินอย่างนั้นกินอย่างนี้

ทำนั่นทำนี่ทั้งที่เราท้องแก่มาก

อารมณ์ของการที่กินนั่นสิลูกกินนี้สิลูกพี่อ้อยเข้าใจ
แต่งงสำหรับการเรียกใช้เนี่ยสิคะ

พอคลอดเสร็จอันนี้หนักกว่าเดิมค่ะ
ที่บ้านเขาพยายามเข้ามาดูแลเราดูแลหลาน

ป้อนยาจีนแปลกๆให้ลูกกิน
ไหนจะอุ้มลูกเปาหายไปนานๆเอาไปอวดข้างบ้านค่ะ
เปาไม่ไหวกับความวุ่นวายนี้จริงๆ

ทุกเช้าเปาก็จะพาลูกขับรถออกจากบ้านไปอยู่คอนโดค่ะ ตกเย็นสามีกลับจากทำงาน
เปาถึงจะกลับเข้าบ้าน ช่วงแรกๆแม่สามีก็บ่นนะคะ
แล้วก็ไปต่อว่าสามีว่าทำแบบนี้ไม่เหมาะนะไม่น่ารัก
สามีก็จะมาตักเตือนเปา เปาก็เลยทวงสัญญาที่เขาเคยให้ไว้ว่า
ถ้ามีลูกแล้วจะแยกบ้าน สามีก็บอกว่ายังทำไม่ได้
เพราะเขาเป็นห่วงแม่แถมการเงินตอนนี้เนี่ยโอ้โห
ต้องพักเรื่องบ้านไว้ก่อนเลยเปาก็เลยยื่นคำขาดว่า
ถ้าเขาทำไม่ได้เปาก็จะใช้ชีวิตแบบนี้ทุกวันเหมือนกัน
โอ้ หนักเหมือนกันนะ ซึ่งการกระทำแบบนี้
สร้างความไม่พอใจให้กับแม่และครอบครัวเขา จากที่เคยเอ็นดูเปา
เริ่มวางท่าไม่พอใจ พูดจิกกัดเราเป็นประจำ
เราก็เริ่มว่าแม่เขากลับบ้าง สามีเปาก็จะโกรธที่เราพูดไม่ดีใส่แม่เขา
แต่สามีไม่เคยเข้าใจเลยว่าเปาอึดอัดแค่ไหน
เริ่มวางตัวห่างจากครอบครัวเขามากขึ้นค่ะเพราะบรรยากาศในบ้านเริ่มไม่ดี
ขอแยกตัวมานอนคอนโดบ่อยขึ้นซึ่งรู้นะคะว่าสามีไม่พอใจมาก
เขารักแม่เขาเป็นเรื่องดีค่ะพี่เป่าเข้าใจ
แต่อีกมุมเขาน่าจะเข้าใจมุมมองของเปล่าบ้าง
เปล่าอยากมีครอบครัวเล็กอยู่กันอย่างสงบ
ไม่ใช่อยู่กับเสียงโหวกเวกโวยวายเรียกใช้ทั้งวัน สถานการณ์ตอนนี้มันแย่มากค่ะ
พี่อ้อยว่าเปาควรจัดการกับปัญหานี้ยังไงคะ จะปรับตัวให้เข้ากับบ้านเขาก็ยากเต็มที
หรือถ้าอยู่กันไปแบบนี้หนูกับสามีได้เลิกกันแน่อีกอย่างที่เรากลัวคือ
ถ้าเลิกกันเปาอาจจะไม่ได้ลูกออกมาอยู่ด้วยเพราะเปาไม่ได้ทำงานใช้เงินสามี
แบบนี้เนี่ยกลัวเขาไม่ให้ลูกค่ะ มืดแปดด้านจริงๆ พี่ว่าหนูควรเริ่มที่อะไรก่อนดี
เริ่มที่ตัวเราก่อนค่ะน้องเปา คือเหนือสิ่งอื่นใดนะ
ถ้าทำได้นะคะ ติดปีกให้ตัวเองก่อนดีไหมอะ ทำมาหากิน หาลู่ทางที่พอจะทำให้เรามีทางเลือกในชีวิตได้มากขึ้น
ถ้าน้องยังรับเงินเขาแบบนี้นะคะจะพูดอะไรก็ยากที่สุดน้องก็ต้องยอม
ยังไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องเลิกอะค่ะน้องมีลูกด้วยกันแล้ว
ต้องคิดให้ดีที่สุดก่อนโดยเอาลูกเป็นที่ตั้ง
ความสุขของลูกอาจจะต้องคิดมากกว่าความสุขของเราด้วยซ้ำ
อีกอย่างนะคะ พี่อยากให้เปาเข้าใจเช่นกัน

ว่าเราก็ต้องเข้าใจสามีเยอะนะคะ
คนที่เหนื่อยหนักกว่าเราคือสามีนะ
เมื่อครอบครัวที่สร้างเราไม่ชอบครอบครัวที่เราสร้าง
คนกลางเหนื่อยที่สุดค่ะ นั่นก็แม่นี่ก็เมีย
เพราะฉะนั้นพี่อยากให้เราลองปรับวิธีคิดก่อน

แต่อยากให้อยู่เคียงข้างสามีด้วยวิถีของภรรยาขี้อ้อน
อ่า หนูเข้าใจพี่นะ
แต่พี่เข้าใจหนูสักนิดเนาะหนูก็รักแม่พี่แหละ
เพราะรู้ว่าท่านสร้างพี่มาให้มาเป็นสามีที่หนูรัก
แต่แค่ว่าพี่เข้าใจหนูด้วยใช่ไหม
มีลูกอ่อนก็เครียดมากอยู่แล้วอะ

พอตัวแม่เครียดเดี๋ยวจะส่งผลไปถึงลูก
เราก็อยากเป็นแม่ที่เลี้ยงลูกอย่างดีที่สุดนะ
พูดดีๆคุยดีๆส่งพลังบวกค่ะ
อย่าพยายามเอาชนะกับคนที่เราไม่มีวันจะชนะ

วันหนึ่งข้างหน้าถ้าลูกเราเกิดปัญหาอย่างเดียวกัน
หัวอกคนเป็นแม่อย่างเราจะช่วยลูกยังไง

จะว่าไปพี่เคยผ่านจุดที่อึดอัดแบบนี้มาแล้วนะ
แต่ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยคนกลางนะคะ
ยังไงก็ตามพี่ยังอยากให้หนูยืนข้างสามีก่อน

อาจจะต้องสละความสุขซึ่งความโสดบ้างตามสมควร

แบบที่ไม่บีบบังคับสามีมากจนเกินไป

หลานนะเป็นหัวแก้วหัวแหวนขนาดนี้เนี่ย
ยังไงก็ถือไพ่เหนือกว่าพี่พูดตรง

แค่อย่าใช้วิธีการให้คนกลางเลือก
อย่าลืมว่ายังไงก็ลูกเขานะคะ

เขาให้เลือดให้เนื้อกันมาก่อนเจอเรา
ตอนนี้ที่พี่อ้อยห่วงเนี่ยคือน้องเปาเริ่มอคติ

จิกกัดฉันใช่ไหมได้ฉันจะตอบโต้
คนกลางจะยิ่งหนักอกหนักใจมากขึ้นค่ะ
วันที่เข้าไปในบ้านท่านจะวันไหนก็ตาม

คุณแม่คะเอ่อเปาขอโทษนะ

ก็เลยพาลูกไปเปลี่ยนบรรยากาศที่คอนโด
หมอบอกว่าเปามีภาวะเครียดหลังคลอด

ก็เลยกลัวจะทำให้ที่บ้านลำบากไปกับหนูค่ะ

คุณแม่เนี่ยไม่ได้อยู่กับเราตลอดชีวิตเราหรอก
ถือว่านี่คือความสุขของคนเป็นย่า

เขาเชื่อว่าเขาเลี้ยงลูกจนโตมาได้

เขามีต้มน้ำจากกระดาษที่มีคำภาษาจีนนะคะ
บอกว่าให้หลานกินนะจะได้แข็งแรง

แต่นั่นแหละทั้งหมดเราคือทีมเดียวกัน

บางคนแม่สามีนะคะไม่ได้รักสะใภ้เท่าไหร่หรอก
แต่พอเห็นหลานน่ารักหลงหลานหัวปักหัวปั๊ม
โอ้ แล้วถ้าเรานะมีศิลปะการสื่อสารนะน้องเปา
สิ่งที่อยากได้ไม่น่ายากจนเกินไป
ถ้าฝันจะออกมาอยู่กันเองมันไกลไปนะตอนนี้
เอาแค่มีที่หลบภัยให้เราได้ไปอยู่บ่อยขึ้น

แต่ถ้ายังมีใจเราน่าจะสู้ด้วยกันไปไหวนะน้องเปานะ
นั่นคือแม่เขาและเราก็เป็นแม่คนแล้วด้วยเช่นกัน

เพียงแต่แค่ถ้าเราปรับความเข้าใจกับแม่เขาได้มากขึ้น
คนกลางสบายตัวและเราจะยิ่งยึดหัวใจเขาได้มากขึ้นพี่อ้อยว่า
ถ้าวันหนึ่งข้างหน้าหนูทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
และบังเอิญมันอาจจะไปถึงทางตันต้องเลิกกับสามี
ตรงนั้นเชื่อไหมคะว่าไม่ใช่เพราะแม่เขา
แต่เป็นเพราะเราไม่หนักแน่นที่จะต่อสู้อุปสรรคไปด้วยกัน
เราได้สามีที่เป็นลูกกตัญญูก็ดี
แต่เราก็อยากได้หัวหน้าครอบครัวที่เป็นผู้นำมากพอ
จะนำพาชีวิตลูกเมียไปสู่ความสุขบ้างตามสมควร

โจทย์ยากจะได้รู้เรารักกันมากแค่ไหน
ที่สำคัญค่ะอย่าใช้วิธีการยื่นคำขาด
อย่าให้เลือกข้าง เฮ้ยมันยากไปนะ
ในวันที่เราเป็นลูกสะพ้ายเราก็ยังเป็นแม่
วันหนึ่งลูกของเราก็ต้องมีครอบครัวของตัวเองเช่นกัน
และที่สุดแล้วเลือกไม่ได้หรอกค่ะ
ไม่ใช่เรื่องที่ต้องยอมแค่อยากให้เปาประนีประนอมให้ได้
เพราะคนที่เรารักที่สุดคือสามี
แล้วเราจะทำให้คนที่เรารักที่สุด ทุกข์จากคนที่เขารักทั้งคู่ทำไม

เราควรมีพื้นที่ที่จะทำให้เราพึ่งพาตัวเองได้บ้าง

อย่างน้อยมีเส้นทางให้เราได้เดินออกบ้าง
ดีก็ต้องชอกช้ำเพราะทำมาหากินเองไม่ได้

น้องลองหาลู่ทางซิทำมาหากินอะไรได้บ้าง

ค่อยเป็นค่อยไปที่พอจะทำให้เรามีปีกที่ค่อนข้างแข็งแกร่งมากขึ้น
เผื่อว่าวันหนึ่งข้างหน้าเราจะได้สามารถเอาลูกมาอยู่กับเราได้
ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยแม่ไม่มีอาชีพ
ที่สุดก็ต้องยอม ก็ต้องทน
ต่อให้มีคู่ก็ต้องอยู่เป็นโสดให้เป็น
เพราะเราไม่รู้เลยนะคะว่าวันหนึ่งข้างหน้า

คือไม่ได้บอกให้น้องมองโลกแง่ร้าย
แต่อยากให้น้องมองโลกในแง่ความเป็นจริง

นะเปานะ ลองดูสักตั้งค่ะ

ขอให้เป็นเพราะเราน้อยที่สุดก็แล้วกัน

เราเองก็ยึดมั่นถือมั่นในความเป็นตัวเรามากไม่ใช่น้อย

และเรานำพาตัวเองมาได้ถึงวันนี้เนี่ย

แต่การเชื่อมั่นของเราต้องแสดงออกด้วยความนอบน้อม
นั่นคือคุณแม่ที่สร้างสามีมาให้เรารัก
และนี่คือสามีผู้ชายที่เราเลือกจะเป็นผู้นำครอบครัว

มีปัญหาช่วยกันแก้

หลบมาบ้างเป็นพักๆแล้วค่อยกลับไปรักกันต่อ
หรือแม้แต่ที่บ้านของเราพอจะรับรู้ปัญหานี้บ้างไหม
คุณพ่อคุณแม่เรารู้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นบ้างหรือเปล่า
พี่ว่าบางทีก็ต้องหาหลุมหลบภัยของตัวเองให้ดี
เช่นเดียวกันไปฟูมฟักหัวใจให้แข็งแรง

แล้วเดินหน้ารับมือกันต่อ
ทั้งหมดคือปัญหาของความรักค่ะ
คนนั้นก็รักคนนี้ก็รักคนโน้นก็รัก
เพราะฉะนั้นมันก็ยังแก้ง่ายนะ
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเกิดปัญหาไปถึงความไม่รัก

เริ่มอคติ เริ่มแรงใส่

เราก็เลยแรงกลับที่สุดแล้ว

คิดดีๆคิดดีๆนะคะ
อยากให้น้องมีครอบครัวที่แข็งแกร่งและแข็งแรงเนาะ

ถ้าปรับที่เราแล้วปรับวิธีคิดทุกอย่างแล้ว

ถ้าถอยคนละก้าวแล้วยังไปไม่ไหว

ก่อนจะตัดสินใจยุติชีวิตคู่ค่ะ

ก็เป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่น้อย
หันมาเจอคุณพ่อหันมาเจอคุณแม่
และอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวนะคะ
อยากให้น้องปรับใจนะเป็นกำลังใจให้นะคะ

เป็นปีที่น้องมีสติมากขึ้นในการรับมือกับปัญหา

หรือใช้ความรู้สึกนำทุกสิ่งทุกอย่าง
วันนี้สติสำคัญที่สุดจริง

และกลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นต่อไป

แต่ต้องอยู่แบบที่เรามีความสุขบ้างตามสมควรนะคะ

สามารถติดตามฟังกันได้ทุกอาทิตย์นะคะ

วันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัว